คุณผู้ชมครับไปดูข่าวที่น้ำแข็งโปรยอันตรายดินะครับ
ไฟฟ้าจริงไม่ใช่ไฟฟ้าเล่นไม่ใช่ควันความร้อนที่เรารายงานข่าวเมื่อวาน
มันปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับ นี่ครับน้าป้อมเก็บกล้วยน้าป้อมเก็บกล้วย ผมโทรไปที่ไฟฟ้า ไฟฟ้าก็โยนมาให้อบต.
ไฟมันปะทุขึ้นมาจากใต้ดินไฟจริง ไฟฟ้าเลยเนี่ย อุ้ย
นี่คือคืนวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาครับ
บันทึกภาพเอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังฝนตกน้ำท่วม
ตรงนี้คือแยกป้อมสวนกล้วยนะถนนเรียบคลองชลประทานบ้านโป่งโพธาราม
ตะบนสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่ง ชาวบ้านเขาแม่ไม่สบายใจสิครับ
กลัวไฟมันจะรั่วจะช็อตจะตายเอานะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุครับ
มีการเอาแผงเหล็กเอากลัวยางนี่ล้อมไว้ล้อมมันไว้ก่อนนะครับ
ทำเป็นแนวป้องกัน เมื่อเปิดกลวยยางขึ้นพบสายไฟฮะ
สายไฟมันขึ้นมาจากใต้ดินแต่ว่าเขาบอกว่าพันเทปไว้อย่างแน่นหนา
เออสอบถามไปยังอบตสวนกล้วยทราบ
บอกว่าบริเวณนี้เนี่ยมันเคยติดตั้งเสาไฟส่องสว่างครับ
แต่ประมาณปีที่แล้วเกิดอุบัติเหตุรถกระบะมาเสยซะ
ส่วนสายไฟก็ได้เก็บและป้องกันโดยฝังไว้ใต้ดินนะฮะ
ถนนเรียบคลองชลประธานบ้านโป่งโพธารามเนี่ย
คาดว่าขณะนั้นเครื่องจักรกลเนี่ยเครื่องจักรกลหนัก
ที่ใช้ปรับผิวไหลทางมันน่าจะไปทับสายไฟที่ฝังไว้ใต้ดิน

ประกอบกับฝนตกหนักไฟฟ้ามาช็อต

เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ไปแก้ไขเบื้องต้น

โดยนำแผงเหล็กและกลัวยางมากั้นเป็นแนวไว้
แล้วก็ดึงสายไฟฟ้าให้พ้นจากพื้นดิน
ให้พ้นจากพื้นดินนะฮะหมายถึงดึงขึ้นมาเหรอหรือยังไง
แล้วก็เอาเทปมาพันสายไฟไว้แล้วก็ใช้กลวยยางครอบไว้
พี่จะทำยังไงต่อเนี่ยเอาทำให้เสร็จเร็วได้ไหม

ฝนตกตกเดี๋ยวเด็กเดินไปทำยังไง
ระวังนะครับเขาบอกว่า
ได้ตัดระบบไฟฟ้าแล้วเพื่อ ป้องกันไฟรั่วครับ
แล้วก็จะดำเนินการซ่อมบำรุงให้เกิดความปลอดภัยต่อไป
รีบทำฮะรีบทำเดี๋ยวเวลาที่
มันเกิดความสูญเสียขึ้นมาแล้วไม่คุ้มกันเลย ใช่ฮะ